เชิญท่านรังสิมันต์โรมถามนะครับ เชิญครับ
เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
วันนี้ก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะครับ
ที่ทำเอาไว้เป็นอย่างดี คือการไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับความจริงจากปากของสมาชิก
ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน จริงๆท่านประธานครับ
ถ้าท่านนายกไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับสภาขนาดนี้ ไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนครับ
อยู่บ้านเฉยๆดีกว่า ท่านรังสิมันต์โรมเข้าถามนะครับ
ครับครับ เข้าประเด็นปัญหาที่ท่านจะถามครับ ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ท่านประธานครับสำหรับประเด็นวันนี้คือการที่ท่านนายกรัฐมนตรียังคงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ซึ่งการประกาศใช้ดังกล่าวนะครับท่านก็อ้างว่าสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด
ที่มีการประกาศใช้มาแล้ว สอง ปี ประกาศต่ออายุขยายระยะเวลามาแล้วถึง สิบแปด ครั้ง
จนคนเขานึกกันแล้วครับท่านประธานว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่กฎหมายพิเศษครับ
เป็นกฎหมายปกติที่ใช้ อยู่ใน ชีวิตประจำวัน ที่ผ่านมาครับท่านประธาน
อาจจะกระทบต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพี่น้องประชาชน
ที่เขาใช้สิทธิทางการเมืองผ่านการแสดงออกตามท้องถนน
ซึ่งท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับท่านก็อ้างว่าเพราะมีโรคระบาดเกิดขึ้น
แต่ในความเป็นจริงในหลายครั้งที่มีการชุมนุมทางการเมือง

ย้ำนะครับว่าเห็นต่างกับท่าน
ก็จะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านี้
ที่ผ่านมาท่านก็จะอ้างว่าการชุมนุมอาจจะเป็นสาเหตุ
ของการระบาดโรคโควิด
แต่ผมก็ไม่เคยได้รับรายงานหรือเห็นข่าวใด
ว่าการชุมนุมทางการเมืองครั้งไหน
ที่เป็นสาเหตุของการแพร่กระจายโรคระบาดโควิด

แต่นั่นแหละครับแม้จะไม่มีหลักฐาน
แต่ท่านก็ยังคงบังคับใช้
พรกฉุกเฉินกับคนที่เห็นต่างทางการเมืองอย่างเข้มข้น
และแม้วันนี้สถานการณ์ของโควิดก็ได้คลี่คลายลงไป
การบังคับใช้อย่างเช่นให้มีการสวมหน้ากากอนามัย

ข้อแรก ผมอยากจะขอข้อมูล จากท่านรัฐมนตรี
ว่าตั้งแต่มีการชุมนุมทางการเมืองมา
การชุมนุมทางการเมืองครั้งไหน
ที่เป็นสาเหตุของการระบาดโควิดบ้าง
ข้อสอง ในเมื่อวันนี้โควิดเป็นโรคประจำถิ่น
รัฐบาลมีความจำเป็นอะไร
ที่ยังคงต้องมีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน

ทำไมไม่ใช้พรบควบโรคติดต่อ
และสามนะครับข้อสามนะครับถ้าพรบโรคติดต่อมันไม่เพียงพอ
ทำไมท่านไม่แก้ไขพรบโลกติดต่อ
ให้มันเท่าทันกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมาแล้วสองปี
ระยะสองปีนี้แก้ไขพรบโลกติดต่อให้มีคุณภาพ
รับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้

และข้อสี่ ท่านรัฐมนตรี ช่วยตอบมาชัดๆได้ไหมครับ
ว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีการยุติการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
แล้วใช้กฎหมายปกติเสียที
ถ้าท่านไม่มีความคิดที่จะเลิก

ก็ช่วยตอบให้ประชาชนเขาได้ฟังได้ยินหน่อย
ว่าท่านจะใช้พรกรฉุกเฉินตราบชั่วฟ้าดินสลาย
ประชาชนเขาจะได้ตัดสินท่านจากสิ่งที่ท่านทำ
จบคำถามรอบที่หนึ่งครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านรัฐมนตรี ชัยชาญชามงคล
ลำตีช่วยประการกระทรวงกลาโหมตอบครับเชิญครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ

ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรี
ให้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกในวันนี้ครับ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกลับเรียนอีกครั้งนะครับ

แต่การที่รัฐบาลได้ประกาศ
เพราะได้กำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน

ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ โควิด สิบเก้า
ซึ่งถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่
แล้วก็ยังไม่เกิดขึ้นยังไม่เคยเกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นการที่จะแก้ไขปัญหา
ที่ไม่ให้โรคระบาดโควิด สิบเก้า นั้นแพร่กระจาย
หรือสร้างผลกระทบไปสู่วงกว้าง
การดำเนินการนั้นวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้การแก้ไขปัญหานั้น
มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันในทุกส่วนงาน
ได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ในในหน่วยงานทางการสาธารณสุขและหน่วยงานด้านอื่น

ได้มีการจัดตั้ง ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด โควิด สิบเก้า

เราก็มีผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
มีสาธารณสุข ให้ความสำคัญกับทางด้านสาธารณสุข
ท่านได้มีที่ปรึกษามีผู้ทรงคุณวุฒิ
ทางการแพทย์มีคุณหมอที่มีความรู้ความสามารถ
ทำอย่างไรที่จะควบคุมไม่ให้แพร่ระบาดเป็นวงกว้าง
พร้อมกับพิจารณาในเรื่องของมาตรการอื่นอื่น
ในการ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมไปด้วยกันนะครับ

ผมผมขออนุญาตใช้คำย่อว่าสบคนั้น
ก็ได้มีการพัฒนาการประชุมหารือ
การพิจารณามาตามลำดับนะครับก็สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ได้
ท่านประธานสภา ท่านสมาชิกก็คงทราบดีว่า
เราก็เป็นประเทศหนึ่ง ที่องค์การอนามัยโลกหรือประเทศอื่นๆนั้น
ได้เห็นถึงการปฏิบัติของประเทศไทย
ในการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็กล่าวได้ว่าได้มีการดำเนินการจนสถานการณ์นั้นคลี่คลายลงไป
ในหลายส่วนแล้วนะครับ
ในการเฝ้าระวังการติดตามนั้นต้องขออนุญาตกลับเรียนว่า
ในปัจจุบันนั้นคงทราบดีว่าการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั้นก็ยังคงมีอยู่
ซึ่งตรงนี้ทางฝ่ายแพทย์ฝ่ายสาธารณสุขก็ได้มีการจับตาติดตาม
ว่าสายพันธุ์นี้จะมีผลในเรื่องของความรุนแรงของโรคหรือไม่อย่างไร
ซึ่งตรงนี้ก็ในประเทศต่างก็ได้มีการพบกันมากขึ้น

ฝ่ายสาธารณสุขเองก็ยังมีความกังวลว่า หากจะเกิดการแพร่ระบาดขึ้นมาอีก
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรวดเร็วต้องมีการบูรณาการทุกส่วนงาน
ไม่ว่าจะเรื่องของด้านแพทย์ก็ตามเรื่องของเศรษฐกิจก็ตาม

อนุญาตกลับเรียนว่าในเหตุผลที่ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ในในการประชุมสบคที่ผ่านมาจนถึงสิ้นเดือนหน้านี้
ก็เรียนว่าก็เป็นข้อเสนอเป็นการประชุมของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
เราจะทำยังไงเราถึงจะให้มีมาตรการต่างๆนะที่พร้อมที่จะควบคุมสถานการณ์ให้ได้
เมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงไปก็คงจะต้องมีการพิจารณาว่า
จะดำเนินการในตามอย่างไรต่อไปเดี๋ยวผมจะตอบคำถามในสี่หกคำของท่านสมาชิก
ครับผมก็อยากเรียนว่าเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องของ
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นมิได้มีความมุ่งหมายประสงค์ที่จะไปควบคุม
เรื่องของการแสดงออกอะไรทางการเมืองก็ตามแต่ความมุ่งหมายหลักสำคัญก็คือว่า
การที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดเนี่ยได้อย่างรวดเร็วให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
แล้วก็การเตรียมความพร้อมสำหรับประเทศนะที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่
ชีวิตใหม่ New Normal หรือประกาศเป็นโรคประจำถิ่นในอนาคตต่อไป
ออนุญาตกลับเรียนคำถามของท่านสมาชิกในสี่คำถามย่อย
อนุญาตเรียนคำถามแรกว่าท่านมีข้อมูลหรือไม่
ที่ว่าการชุมนุมแล้วจะนำไปสู่ของการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ผมขออนุญาตกลับเรียนว่าในประเด็นตรงนี้ก็มีก็มีข้อมูลนะครับ
ที่อาจจะปรากฏอยู่ในในสื่อต่างๆแต่ว่าการที่จะให้
สาธารณสุขนั้นรวบรวมว่าผู้ที่ติดโควิดนั้น
ไปชุมนุมมาหรือไม่อย่างไรนั้นผมคิดว่าตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่
ค่อนข้างที่จะ รวบรวมได้ยากนะครับ
แต่ผมคิดว่าก็มีนะครับที่ไปมีการชุมนุมหรือมีการรวมกลุ่มกัน
แล้วทำให้เกิดเกิดติดเชื้อกันขึ้นนะครับ
ในประเด็นที่สอง ท่าน ท่านจะใช้พรบโรคติดต่อ เอ่อ
ต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับผมขออนุญาตกลับเรียนว่า
ในในผิดจุดฮะในในในเรื่องการที่จะแก้ไขปัญหา
พรบโรคติดต่อหรือไม่อย่างไร ก็ก็ก็กลับเรียนว่า
ตรงนี้กระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการพิจารณาในเรื่องของ
การไปพิจารณาในการที่จะเพิ่มเติมปรับปรุงพรบโรคติดต่อ
เพราะว่าในช่วงที่ออกมานั้นก็ยังไม่ได้มีควบคุมไปถึงโรคอุบัติ
ใหม่เกิดขึ้น ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ที่กระทรวงสุขเองก็ได้มีการนำไปพิจารณาหารือกันอยู่แล้วนะครับ
เรื่องว่าจะเลิกหรือไม่อย่างไรต้องขออนุญาตกลับเรียนในขั้นต้นเลยว่า
ในเรื่องของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น ก็จะดำเนินการ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นที่สวบคเองก็ได้มีการติดตามและประเมินสถานการณ์
การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทั้งในประเทศเองและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการจะพิจารณายกเลิกนะครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ก็อยู่ในขั้นตอนการพินาของสอบคอ ซึ่งจะต้องคำนึงสถานการณ์
ด้านสาธารณสุขด้านการแพทย์เป็นหลักโดยเฉพาะการประกาศให้
โควิด สิบเก้า นั้นเป็นโรคประจำถิ่นและโรคติดต่อทั่วไป แล้วก็สามารถที่จะนำ
กฎหมายโรคติดต่อมาบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อไม่ให้โควิด สิบเก้า นั้นได้กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง
ก็เรียนว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสบคครับ คำถามที่สี่
ท่านถามว่า ท่านถามถึงเรื่องของ
ก็คงจะตอบมาแล้วนะครับว่าจะยุติเมื่อไหร่ยังไงใช่ไหมครับ
จะจะเริ่มประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินอะไรก็ได้ตอบคำถาม
ท่านสมาชิกแล้วครับครบถ้วนแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
ครับ ต่อไป ท่านรังสิมันต์โรมถามครั้งที่สองครับเชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ จริงๆข้อชี้
แจงหลายข้อของท่านรัฐมนตรีน่าสนใจครับ ผมอยากจะ
เริ่มต้นแบบนี้นะครับ เอาเรื่องแรกในเรื่องของสาเหตุของ
การระบาดที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมนะครับท่านก็
ได้ชี้ชัดว่าเป็นการชุมนุมครั้งไหน ที่อาจจะเรียกว่าเป็นสาเหตุของการระบาด
แต่ท่านก็พูดในธรรมนองว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกัน
แต่ผมจะบอกให้ครับว่าการระบาดที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นตอนไหน
นะครับ อย่างเช่นท่านเอาพวกเขาไปขังครับ ท่านเอาพวกเขาไปขังในเรือนจำอะ
ระบาดกันเละเทะเลยครับ คือถ้าเกิดเขาชุมนุมกันด้านนอกเนี่ย
การระบาดมันก็อาจจะไม่ได้ มีความรุนแรงแบบที่เกิดขึ้นในเรือนจำเพราะเป็นพื้นที่ปิด
ข้อที่สองนะครับ การที่เราจะแก้สถานการณ์โควิดนะครับ
ผมคิดว่าบทเรียนของต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้ว
ที่มีการเปิดประเทศต่างๆสิ่งที่เขาทำคือเขาเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางครับ
เฉินในการกดทัพ เพื่อให้ประชาชนไม่สามารถแสดงออก
หรือเข้าไปมีส่วนร่วมได้ ดังนั้นนะครับผมคิดว่าพรก.
ฉุกเฉินณวันนี้หมดความจำเป็น และถ้าเรายิ่งพิจารณา
ต่อไปว่าตอนนี้นะครับพื้นที่ทั่วประเทศเป็นสีเขียว
หมดแล้ว วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันสำคัญอีกครั้ง
หนึ่งนะครับที่สถานการณ์ของโควิดเนี่ยจะลดความร้าย
แรงลงไปเรากำลังเข้าสู่การเป็น โรคโควิดแบบประจำ
ดังนั้นการใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกฉุกเฉิน
แบบนี้มันมีความเหมาะสมนะครับที่จะใช้ ในการแก้
ปัญหาโควิดต่อไป ท่านประธานครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็
มีการประกาศนะครับให้เจ็ดพื้นที่ของกรุงเทพ
มหานครนะครับสามารถที่จะชุมนุมทางการเมืองได้เป็น
การประกาศนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่า
ราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งการประกาศตรงนี้นะครับก็
เหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะเปิดพื้น
ที่ให้มีการส่งเสียงเรียกร้องไปยังรัฐบาลได้ แต่
ท่านประธานครับการเปิดพื้นที่ดังกล่าว ไม่ได้หมาย
ความว่าจะไม่มีการบังคับใช้พรกฉุกเฉินในการ
ดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมนะครับ มันเป็นกฎหมายคนละ
ฉบับกัน รัฐบาลนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังสามารถดำเนิน
คดีกับผู้ชุมนุมต่อไปได้ และมากไปกว่านั้นการเปิด
พื้นที่ดังกล่าวก็จำกัดอยู่แค่เฉพาะในกรุงเทพ
มหานคร พี่น้องประชาชนคนอื่นๆที่เขาได้รับความเดือด
ร้อนเขาอยากจะแสดงออกเขาแสดงออกไม่ได้ครับเขาอยู่
เชียงใหม่เขาไม่สามารถแสดงออกได้เพราะมันไม่มีพื้น
ที่ในลักษณะดังกล่าวที่มีเหมือนกับที่กรุงเทพมหานคร
มี ดังนั้นครับ ผมอยากจะถาม ท่านรัฐมนตรี ตอบมาให้ชัด
ชัดเลย ว่าตกลงแล้วเจตนารมณ์ของท่านในการประกาศ
สถานการณ์ฉุกเฉิน มันคืออะไร ท่านต้องการที่จะใช้ใน
การควบคุมโรคระบาด ถ้าท่านต้องการแบบนั้น ทำไมตอนที่มี
การชุมนุมทางการเมือง ท่านไม่ไปตั้งซุ้มในการคัดกรอง
ล่ะครับ ทำไมท่านไม่ไปตรวจโควิดกันตอนนั้นทำไมท่านไม่
ไปแจกเจลแอลกอฮอล์ทำไมท่านไม่ไปแจกหน้ากาก ท่านสามารถ
ใช้การชุมนุมทางการเมืองของพี่น้องประชาชนในการช่วย
ส่งเสริมให้มีการควบคุมโรคระบาดได้ทำไมท่านไม่ทำ
มากไปกว่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิด
ขึ้นก็คือเฉพาะการชุมนุมทางการเมืองที่เป็นในลักษณะ
ของการตำหนิพวกท่าน ด่าว่าพวกท่านถูกดำเนินคดีครับ
กลุ่มคนบางสีที่สีไปตรงกับวันจันทร์เนี่ย มักจะไม่
โดนดำเนินคดีด้วยพรกรฉุกเฉิน ผมพูดแบบนี้ไม่ได้
หมายความว่าเราต้องไปดำเนินคดีกับเขา แต่ถ้าคนกลุ่ม
นี้ได้รับประโยชน์ไม่ถูกดำเนินคดีด้วยพรกรฉุกเฉิน
เด็กเยาวชนนักศึกษาที่เขาออกมาเรียกร้องต่อรัฐบาล ที่
เขาออกมานำเสนอปัญหาที่มีต่อรัฐบาลเขาก็ไม่ควรที่
จะถูกดำเนินคดีด้วยพรกฉุกเฉินเช่นกัน ผมจึงอยาก
จะถามท่านประธานผ่านไปท่านรัฐมนตรีว่าตกลงแล้ว
เจตนารมณ์ในการดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ออกมาชุมนุม
ทางการเมืองด้วยพรกรฉุกเฉินคืออะไร แล้วทำไม จึง
ดำเนินคดีกับแค่เฉพาะบางกลุ่มในขณะที่อีกกลุ่มที่
ออกมาชุมนุมเหมือนกันถึงไม่ถูกดำเนินคดีขอบคุณ
ครับท่านประธานครับ เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ ครับกราบเรียน
ท่านประธานสภาผู้แทนรัศดรที่เคารพครับท่านสมาชิก
ครับที่ได้กรุณาสอบถาม คำถามแรกท่านถามว่า ในการ ชุมนุมนั้นได้
ไม่ไม่ได้เป็นการควบคุมไปตรวจ วัดโควิด สิบเก้า หรือแจก
เจลแอลกอฮอล์นะครับขออนุญาตเรียนว่าถ้าท่านลองไปดูใน
ในการชุมนุมรอบแรกจะเห็นได้ว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการ
ตั้งจุดตรวจนะครับตั้งจุดตรวจคัดกรองในการที่จะเข้ามาร่วมในการที่แสดงออกทางการเมือง
แต่เนื่องจากว่าในการดำเนินการนั้นก็ ในทางปฏิบัติจริงแล้วเนี่ย
ความร่วมมือกันทั้งเจ้าหน้าที่และฝ่ายผู้ชุมนุมนั้น อาจจะยังไม่เข้าใจกันในเรื่องของการดำเนินการทำให้
ผู้ชุมนุมเองนั้นก็ไม่ได้เข้ามาในในในจุดคัดกรองที่กำหนด ครับเพราะว่าการตั้งจุดคัดกรองนั้น
การพื้นที่ที่จะเข้าไปรวมกันชุมนุมนั้นก็คงจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ที่จำกัดที่จะสามารถมีช่องทางเข้าออกได้
จำกัดช่องทาง แต่ว่าขออนุญาตเรียนว่าในในการชุมนุมแรกๆที่ผ่านมานั้นก็มีการดำเนินการนะครับ
ในส่วนที่สองพูดถึงว่าความเท่าเทียมกันต้องกราบเรียนว่าทางเจ้าหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายนั้น
การดำเนินการนั้นท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้เน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ว่าการดำเนินการนั้นก็จะต้องมีความเท่าเทียมกัน
ทุกทุกกลุ่มหรือว่าทุกผู้ที่เข้ามาแสดงออกทางการเมืองที่อยู่ในขอบเขตของกฎหมายนะครับ
การดำเนินทั้งหมดนี้ถ้าอยู่ในขอบเขตของกฎหมายก็สามารถดำเนินการได้
แต่หากว่าการดำเนินการนั้นไปดำเนินการนั้นนอกขอบเขตของกฎหมายนั้นก็
เจ้าหน้าที่เองก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องบังคับใช้บังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่นะครับ
ขออนุญาตกลับเรียนท่านสมาชิกนี้ครับ
สิมันโรมจะถามคำถามที่สามไหมครับครั้งที่สามไหมครับเชิญครั้งสุดท้ายครับ ครับท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ เอ่อ จริงๆเรื่องการตั้งตรวจครั้งแรกๆนะครับ จริงๆผมก็เห็นนะครับว่ามีแต่ก็นั่นแหละครับอาจจะครั้งแรกสองครั้ง แล้วหลังจากนั้นท่านก็ไม่ทำอีกเลยครับ
ผมไป สังเกตการณ์ไปร่วม เกือบทุกครั้งที่มีการชุมนุม ผมไม่เคยเห็นท่านรัฐมนตรีไปร่วมนะครับ
แต่ผมเรียนกับท่านรัฐมนตรีได้เลยว่า ถ้าท่านใช้โอกาสนั้นในการตั้งจุดตรวจในการคัดกรอง หรือแม้กระทั่งวันเวลาที่เรามีวัคซีนแล้วเนี่ย
เราสามารถที่จะใช้โอกาสนั้นในการดำเนินการนะครับ เพื่อให้เกิดการ ฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนได้ด้วยซ้ำไป
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าท่านกลับอ้างว่าการชุมนุมมันกลายเป็นการแพร่ระบาดโควิด แล้วมันทำให้สุดท้ายเนี่ยมันนำไปสู่การดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชนที่เขาออกมาชุมนุมทางการเมือง
ท่านประธานครับ กรรมาธิการพัฒนาการเมืองได้มีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้อง
กับการควบคุมการชุมนุมโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้ามาที่กรรมธิการพัฒนาการเมืองหลายครั้ง
ปรากฏว่าได้มีการซัดทอดครับ
ว่าสาเหตุที่เขาต้องบังคับใช้พรกฉุกเฉิน
ในลักษณะที่เป็นการป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย
มันเกิดจากการที่สาธารณสุขเนี่ยไปร้องทุกข์ไปแจ้ง
ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เป็นคนดำเนินการ
ความน่าสนใจก็คือว่าการแจ้งดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นเฉพาะกับผู้ชุมนุมทางการเมือง
ที่เขาเห็นต่างกับพวกท่าน

ท่านในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยและตอบแทนในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย
หน้าที่ของท่านคือทำให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่เป็นแบบนั้นเลย
เฉพาะคนกลุ่มเดียว ที่ถูกดำเนินคดีด้วยพรกฉุกเฉิน
คือคนที่ชิงชังพวกท่าน

มากไปกว่านั้นวันนี้เราอาจจะผ่านในช่วงของ
วันนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและเป็นไป
คือข้าวของ ราคา การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ย

พี่น้องประชาชนจำนวนมากได้รับความทุกข์ระทม
ในเวลาที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้
พวกเขามีความรู้สึกครับ
มีความรู้สึกว่ารัฐบาลปัจจุบันไม่มีความสามารถในการบริหาร
ไม่มีวิสัยทัศน์ในการพาประเทศไปข้างหน้า
ชีวิตของพี่น้องหลายคนเขาอยากเห็นการเปลี่ยนรัฐบาล
หรือถ้าไม่เปลี่ยนรัฐบาล หลายคนก็อยากจะส่งเสียงความเดือดร้อน
ความเจ็บปวดไปให้รัฐบาลได้ยิน
ซึ่งประชาชนบางส่วน เขาก็อยากจะใช้วิธีการชุมนุมทางการเมือง
ซึ่งเป็นสิทธิ์นะครับตามรัฐธรรมนูล ที่พวกท่านเป็นคนร่างขึ้นมา
แต่ท่านประธานครับตั้งแต่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีพี่น้องประชาชน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนถูกดำเนินคดีจากพรกฉุกเฉิน
เฉพาะเดือนมิถุนา ซึ่งเป็นเดือนที่มีการผ่อนคลายแล้วนะครับ
คนถูกดำเนินคดี บางส่วนยังอยู่ในเรือนจำอยู่ในเวลานี้
คำถามครับท่านประธาน ข้อหนึ่ง ตกลงแล้วเนี่ย
ถ้าเขาอยากจะชุมนุมทางการเมือง เพื่อบอกเล่าความเจ็บปวด
เพื่อเรียกร้องสิทธิของพวกเขาตามรัฐมนูล
จะทำอย่างไรครับ ไม่ให้ขัดพรกฉุกเฉิน
เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในเดือนมิถุนาตลอดทั้งเดือน
ก็ยังคงมีการบังคับใช้พรกรฉุกเฉินกับคนกลุ่มนี้
ท่านช่วยแนะนำเขาหน่อย ชุมนุมยังไงดีครับ

ข้อสอง อย่างการชุมนุม ที่มักจะมีการสลายการชุมนุม
หรือห้ามการชุมนุมคือบริเวณที่ดินแดง
ที่พี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งเขาอยากจะเดิน
ไปหาพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี
เพื่อไปบอกว่าปัญหาของพวกเขาเจออะไร
เขามีปัญหาอะไรเขาต้องการอะไร

ทำไมท่านถึงไปสลายการชุมนุมแบบนั้น
การชุมนุมที่มันควรจะจบลงด้วยความสงบ

ถ้าท่านย้อนกลับไปดูตามสถิติช่วงแรกๆนะครับ
ไม่มีความรุนแรงอะไรเลยแต่เมื่อท่านพยายามใช้ความรุนแรง
ตั้งแต่กระสุนยางรถฉีดน้ำแรงดันสูง
มันก็ยิ่งบานปลายเพราะพวกเขาก็มีหัวใจ
สุดท้ายนี้ครับเพื่อรอฟังคำตอบ ของ ท่านรัฐมนตรี
ผมอยากจะฝากท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีเป็นคำแนะนำนะครับ
ผมคิดจริงครับ ว่าพวกท่านรัฐบาลเนี่ย
ไม่ได้ต้องการปกครองประเทศนี้ด้วยกฎหมายครับ
ท่านแค่อ้างกฎหมายเวลาที่ท่านได้ประโยชน์
ยามใดที่ท่านเสียประโยชน์ท่านก็จะอ้างของเรื่องของความจำเป็น
และมีกรอบอำนาจที่เขียนเอาไว้กว้างๆ
เพื่อไม่ให้พวกท่านต้องรับผิดอะไรเลยเหมือนที่พรกฉุกเฉินเนี่ยมี
สิ่งที่ท่านทำ มันคือความใจแคบครับ
มันคือพฤติกรรมของทรราช
ผมภาวนานะครับอวยพรให้ท่าน
มีอายุยืนเพียงพอที่จะเห็นว่าประชาชนจะตราหน้าคนอย่างท่านไว้อย่างไร
พวกเขาจะบอกลูกหลานว่าโตไปอย่าเป็นแบบพลเอกประยุทธ์จันโอชา
พวกเขาจะเรียนรู้ว่าผู้นำแบบท่านสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างไร
ก็ขอให้พวกท่านมีอายุยืนอย่างเพียงพอที่จะเห็นปรากฏการณ์นี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ ครับกราบเรียนท่านประธานสภารัฐสภาที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ครับกับผมพลเอกชัยชาญ ช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมขออนุญาตเรียนตอบ คำถามของท่านสมาชิกครับ คำถามแรกนะครับถามว่า ชุมนุมทางได้หรือไม่ ต้องเรียนว่าเรื่องการชุมนุมนั้นเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ นะครับแต่ว่า
ก็กำหนดว่าการชุมนุมนั้นก็จะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ไม่ไป กระทบต่อสิทธิของผู้อื่น
ชุมนุมด้วยความสงบปราศจากอาวุธ

ก็อยู่ในกรอบของกฎหมาย
ตั้งแต่วันที่มีการประกาศข้อกำหนดที่ สี่สิบหก
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานั้น
ก็ได้ก็ไม่ได้มีการดำเนินการ ดำเนินคดีต่อต่อต่อผู้ชุมนุมนะครับ
ในในในเรื่องพรกรฉุกเฉิน
อาจจะดำเนินการนั้นในเรื่อง ความผิดในในด้านอื่นๆนะครับใน
ในในฐานความผิดอื่นมากกว่า
เรื่องของ การสลายการชุมนุม
ต้องเรียนว่า ไม่ใช่การสลายการชุมนุม

เรื่องของการควบคุมการป้องกันการชุมนุมนั้น

การที่ชุมนุมแสดงออกทางการเมือง
ที่จะเสนอข้อเสนอข้อคิดเห็น

พื้นที่นั้นก็มีการใช้พลุ
มีการจุดไฟเผายางรถยนต์

เจ้าหน้าที่ก็มีความจำเป็น
ที่จะต้องควบคุมที่ต้องป้องกันไม่เหตุการณ์ต่างนั้น
บานปลายไปแล้วกระทบต่อสิทธิของผู้อื่น สิทธิต่อเรื่องของ
ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรก็ดีหรือผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณ
ใกล้เคียงก็ดีที่รับผลกระทบ ตรงนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่าการดำเนินการของ
เจ้าหน้าที่นั้นดำเนินการไปตาม กฎหมายตามหน้าที่
บังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันในในการดำเนินการ
ดำเนินการได้ถ้าไม่เกิดผลกระทบ
แต่ไม่กระทบสิทธิของบุคคลอื่นครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านสมาชิกครับก็ถือว่า
จบการถามตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านสสรังสิมันต์โรมนะครับ
ถามท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็น
ท่านพลเอกชายชาญช้างมงคลเป็นผู้มาตอบนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ กรุณา ให้เกียรติกับสภาเรา